ต่อเนื่องกันเลยครับเหตุการณ์นี้โจรใจบาปไปขโมยโรงศพ
แต่ไม่ใช่โรงศพที่เอาไว้ให้ผู้เสียชีวิตเขาอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
เป็นโรงศพที่เอาไว้ให้คนหยอดเงินบริจาค
ดูเอาแล้วกันครับนี่ในพื้นที่มันก็สว่างสวัยเนอะเพียง
แต่ว่ามันไม่มีคนนะคุณผู้ชมถึงแม้มันจะเป็นโรงขนาดเล็ก
แต่แหมเอาไปได้นะฮะเป็นโรงที่เขาดัดแปลงเป็นแบบให้คนไป
ห่อนเงินบริจาคอะไรแบบเนี้ยนะฮะรุ่งเช้าเลยตีสี่ของวัน
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปวัดปฐุมบูชาไม่ได้
ไปทำบุญไหว้พระอะไรหรอกนะไม่ได้ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อน
รับปีใหม่หรอกนะเข้าไปขโมยครับนะวัดเนี้ยอยู่ในพื้นที่
ตำบลบ้านทามอำเภอศรีมหาโพธินะฮะที่ปราจินบุรีนะครับ
คนร้ายเดินเข้าไปก่อนอันนี้เขาเป็นสถานที่ตั้งบูชา
ทาเวสุวรรณนะฮะโอ้โหไม่ได้กลัวบาปเลยนะไปลื้อค้นทรัพย์สิน
ต่างเหมือนคิดอยู่พักใหญ่ว่าจะเอาอะไรดีนะเดิน
เข้าไปมองซ้ายมองขวามีอะไรบ้างสุดท้ายไปเห็นมีโรงรับ
บริจาคสำหรับศพผู้ไร้ญาติอะ คนเข้าไปทำบุญเขาเอาเงิน
ไปบริจาคซื้อโรงให้กับศพผู้รายญาติสุดท้ายคนร้าย
แหละครับนะฮะตัดสินใจยกไปทั้งโรงเลยแบกขึ้นรถไปรถ
จักรยานยนต์ด้วยนะฮะค่ะนะฮะขี่หลบหนีไปทางถนนสายสี่
มหาโพธิประจันตคามนะฮะเช้ามาพระท่านก็ออกมาจัดเตรียม
สถานที่ต้อนรับญาติโยมเนอะเดี๋ยวจะมีคนไปทำบุญส่งท้าย
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่มองมองดูเอ้าโรงที่เอาไว้ให้คน
หย่อนบริจาคหายไปไหนก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เลย
เห็นผู้ชายคนเมื่อกี้ยกไปหมดเลยก็เลยเอาคลิป
นี้ไปแจ้งความตำรวจสพศรีมหาโพธิเพื่อให้ติดตามคนร้ายดำ
เนินคดีนะฮะนี่เขาก็เอาโรงใหม่มาตั้งแล้วเนอะ
พระที่วัดบอกว่าบาปนโยมถือเป็นบาปมากเลยนะเพราะลง
รับบริจาคที่โยมเอาไปเนี่ยมีคนบริจาควันหนึ่งหลายพัน
บาทนะเขาจะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อโรงศพให้กับศพไร้ย่า
ศพผู้ยากไร้อยากให้ตำรวจจัดการอย่างจริงจังกับเรื่องนี้
เพราะถ้าจับไม่ได้เดี๋ยวจะย่ามใจไม่สำนึกนะฮะไม่รู้ว่าสิ่ง
ทำไปนั้นมันไม่สมควรเดี๋ยวจะเกิดเป็นความเคยชินและ
ไม่อยากให้ก่อกรรมก่อเวรต่อกันแบบนี้กับใครอีกนะครับ เนี่ย นี่ค่ะ ก็ยัง
ไม่ปลอดภัยนะคะแม้แต่โรงที่เอาไว้รับบริจาคนะคะในวัด
ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ค่ะ